เด็กมายูให้หวยอะไร
มายูไม่ได้หวยผมแค่ปลงเล่น
คืออย่างนี้อันนี้คือมายูเนี่ยเขาทำมืออย่างนี้
นี่ไปสอนให้ลูกบ้า
เขาทำอย่างผมไม่ได้สอนเขาทำเองเขาทำอย่างนี้

ก็ทำอย่างนี้ นี่
เขาทำเขาดูเอาเองผมก็ไม่รู้เลขอะไร

พอดีว่ามีคนผมโพสต์อันนี้แล้วมีคนเนี่ยเขาเข้ามาคอมเมนต์
เขาบอกว่าเขายายของเขาเนี่ย

ได้อุ้มมายูแล้วก็พาไปทำบุญกันในวัด

เขาก็เลยจะติดต่อมาว่าจะเอาเงินมาให้มายู

ก็เนี่ยเขาเลยบอกว่างวดต่อไปเขามีเลขอีกแล้ว

เขาจะไปแทงอีกแล้วแต่ไม่ยอมบอกผมเลขอะไร

จบตอนแรกใหม่กับชมพู่เคลียร์แล้ว
ใหม่ไปเสี้ยกับแพนเค้กอีกแล้วเหรอ?
เขาว่าอย่างนั้นเขาบอกไปตัดค่าตัวกันสุดฤทธ